วัยรุ่นไทยยุคไหนสมัยไหน
อยากจะเป็นดาราอยากจะเข้าวงการ

อยากจะเจอความรักอยากจะเป็นวัยรุ่นกุ๊กกิ๊ก

แต่หลังจากนี้ความคิดกับสยามสแควร์และวัยรุ่นไทยจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
กับภาพยนตร์ที่จะเปลี่ยนมุมมองสยามสแควร์ในอีกแง่มุมหนึ่ง

หลายคนคิดว่าสยามสแควร์คือแบบสถานที่มุ้งมิ้งถ่ายรูปเช็คอิน

ล่าสุดค่ะค่ายหนังใบโพสหมงคลฟิล์มนะคะ
หยิบเอาสยามสแควร์มาทำเป็นภาพยนตร์สุดหลอนค่ะ
ขอเล่าเรื่องราวของเด็กมปลายที่คลุกคลีกันในโรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่งในสยามสแควร์
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไฟดับขึ้นมา
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นค่ะ
มาพร้อมกับประโยคสุดหลอนว่าเมื่อไฟดับใครสักคนต้องตาย

ทีมนักแสดงวัยรุ่นนำมาโดยเบสนัทศิษย์พลอยสอนนรินหลิวมรกต
พร้อมด้วยผู้กำกับฝีมือดีค่ะภัยรัฐคุ้มวันได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ถ่ายทำภาพยนตร์พร้อมทั้งฝากให้คอหนังชาวไทย
ไปร่วมพิสูจน์ความหลอนพร้อมกันได้ที่วันที่พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์นะคะในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ
เรื่องสยามสแควร์มันไม่ได้มีแค่ความสยองขวัญนะครับผม

ว่าจะเป็นเรื่องมิตรภาพระหว่างเพื่อน
เรื่องความรักระหว่างคนรักคนแอบชอบกันหรือว่าเรื่องความหักหลัง
มั่นใจว่าคุณดูหนังเรื่องนี้คุณได้อะไรมากกว่าตกใจและกลัวแน่นอนครับผม
คาดหวังที่สุดคืออยากให้คนที่มาดูหนังทุกคนสนุกไปกับหนังครับ